เหตุการณ์นี้ที่ชุมพรค่ะ สามีเก่าไปคุยกับสามีใหม่ของภรรยา
แต่ถือปืนไปด้วยเป็นปืนไทยประดิษฐ์ สามีเก่าอ้างว่าปืนมันลั่น
แต่มันลั่นยังไงคะกระสุนเข้าเป้าของสามีใหม่
เข้าเป้า เป้ายังไงเป้าแบบไหน เข้าเป้าเลยพี่อุ๋ย
เละค่ะคุณหมอบอกว่าทำใจเลยอวัยวะเพศชายกระจุย
ต้องตัดทิ้งใช้การไม่ได้อีกเลย

ที่อำเภอเมืองชุมพรล่ะค่ะได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บ
นำตัวส่งโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์ นายสมชายถูกยิงเข้าที่อวัยวะเพศ
ที่ห้องที่เกิดเหตุกองเลือดเต็มเลยค่ะมีปลอกกระสุนปืนลูกซองอยู่หนึ่งนัดนะคะ
คนก่อเหตุคือนายบุญเติมอุ่นแก้วอายุสามสิบเจ็ดก็อยู่ห้องแถวเดียวกันนะคะ
หลังเกิดเหตุไปซ่อนตัวอยู่ที่ห้องตำรวจควบคุมตัว
นำตัวไปสอบปากคำที่สพเมืองชุมพร พร้อมปืนไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกนะคะ
ห้องแถวตรงนี้ใกล้กันอยู่กับสามีใหม่
ก่อนเกิดเหตุก็นั่งดื่มเหล้าอยู่กับภรรยาใหม่
อยู่ในห้องก็นึกขึ้นได้
จะเอาปืนที่ซื้อต่อจากเพื่อนมาปีนึงไปเก็บไว้ที่รถ
เดินผ่านห้องภรรยาเก่า
แวะไปคุยกับสามีใหม่ของภรรยาเก่าหน่อยสิ

กระสุนไปโดนหว่างขาคือเข้าเป้าของสามีใหม่ของภรรยาค่ะ
โอ้โห ช็อกตกใจตัวเองกลับไปซ่อนตัวอยู่ในห้อง

โกรธแค้นอะไรเขาเปล่าที่ไปยิงกะว่ายิงตรงนั้นเลย ไม่โกรธครับถ้าโกรธ มันคงไม่พลาดอย่างนั้น เขายืนยันแบบนี้นะคะว่าเป็นปืนลั่นจริงๆไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรมันพลาดจริงๆ
ตำรวจแจ้งข้อหาพยายามฆ่านะคะและเรื่องของการครอบครองปืน

ภรรยาเก่าของนายบุญเติมนางสาวอุบลรัฐ
ยืนร้องไห้อยู่หน้าห้องแล้วก็เล่าให้ฟังนะคะว่าเธอกับสามีใหม่
คบกันมีลูกด้วยกันคนนึง
สามีเก่าที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยเลิกกันไปตั้งเจ็ดปีแล้ว
ที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีปัญหา
อะไรแต่นายบุญเติมสามีเก่าเนี่ย ก็เหมือนกับไม่รู้สิระแวงภรรยา
ใหม่ก่อนเกิดเหตุเธอกับสามีเธอเพิ่งกลับจากขายลอตเตอรี่ สามี
ใหม่ก็อยู่ในห้องเธอก็อยู่หน้าห้องสักพักได้ยินเสียงบุญเติม
มาถามมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนแล้วเดินเข้าไปที่ประตูห้อง
แล้วมีเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่งเลย
แล้วก็มีเสียงร้องโหยหวนของสามีใหม่ของเธอ
เธอก็ซ่อนตัวเพราะว่ากลัวจะถูกยิงไปด้วย
มั่นใจว่าปลอดภัยออกมาพาสามีใหม่ไปส่งโรงพยาบาล
คุณหมอบอกว่ากระสุนเข้าโอ้โหเข้าเป้าที่อวัยวะเพศ

มันไม่สามารถใช้การได้อีกต่อไปแล้ว

ขอแค่ให้สามีใหม่มีชีวิตอยู่

ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ

ที่ห้องของเขาอะค่ะกับห้องของสามีใหม่

ใกล้กันขนาดเนี้ยป้าแมวเพื่อนบ้านบอกว่าเอาจริงนะในมุม
ป้าแมวนะ ก็เห็นสองครอบครัวเขาสนิทกันด้วยซ้ำ อ่าเขาเลิกกัน อืม
ไปต่างฝ่ายไปมีครอบครัวของตัวเองเขาสนิทกันช่วยเหลือกัน
กินข้าวด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันไปทะเลกัน
เหมือนกลายเป็นครอบครัวใหญ่ไปเลยอะ

ล่าสุดเนี่ยตัวคุณอุบลรัฐอะนะคะ

ไม่อยากจะพูดอะไรมากคือต้องฟื้นฟูสภาพจิตใจด้วย

โอ้โหก็ต้องอโหสิกรรมต่อกันหรือยังไง
อย่ามีเวรมีกรรมต่อกันเลยป้าแมวบอก
คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของมีหรือไม่มีอวัยวะเพศ
ไม่ใช่แค่เรื่องของทางเพศไงมันเรื่องการขับถ่ายการปัสสาวะ
หรือระบบอะไรต่างคือมันโอ้โหเดี๋ยวมันต้องไปดูอีกเยอะนะ
ใหญ่มากแล้วคนสงสัยเยอะมากว่าปืนลั่นจริงหรือ
ไปตั้งใจให้แหม่มันเข้าเป้าตรงเป๊ะเกินไปหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหม